มาที่ก้มลงหน่อยค่ะ ขอทีค่ะ พี่ใส่สูทตรงกลาง
ครับ

เ

สวัสดีครับ

ยังถาม
บทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้นำฝ่ายค้านหลังจากได้รับโปรดเกล้าแล้วฮะ ก็ ในข้อ

เพื่อไทยเท่านั้นนะ เราก็ทำ
ร่วมกันทั้งเจ็ดพรรค แล้วก็ทุกฝ่าย

ราวอะไรให้มา ดำเนิน
อะไรต่างๆได้นะในนี่คือทางผู้นำฝ่ายค้าน จะมีจะมีความเข้มข้นในการทำหน้าที่อะไรต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมไหมครับหลังจากก็แน่นอนฮะ

ก็ยังไงก็ตาม เที่ยวนี้ก็คงต้องมีการปรับปรุงอะไรต่าง